จากเหตุการณ์ที่ช่างไฟฟ้าค่ะยิงสามศพในสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
จังหวัดพิษนุโลกนะคะเมื่อวานนี้ค่ะ
นำตัวช่างไฟฟ้ามือยิงนี้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
ซึ่งในช่วงเวลาหนึ่งของการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เขาได้สารภาพว่าชนวนเหตุมันเกิดจากการที่ถูกเจ้านาย
ซึ่งก็คือผอสถานีต่อว่ากรณีไปทำเครื่องส่งสัญญาณหาย
และพูดถึงเรื่องอื่นด้วยในช่วงเวลาการทำแผน
ให้คุณผู้ชมดูภาพและฟังเสียงค่ะ อยู่ดีๆผมนั่งคุยกันเฮฮาอยู่ดีๆเฮ้ยทำไม อยู่ดีๆหน้าขมึงทำไมแตะไม่ได้ใช่ไหม อะไรนิดอะไรหน่อยไม่ได้
นายวิมผู้ก่อเหตุ ได้รับการต่อว่าจากหัวหน้าช่าง
ซึ่งเป็นศพแรกที่เขายิงนะคะ
นี่เป็นคำพูดค่ะชื่อจริงในวิมสอนสุดนะคะ
อายุห้าสิบเก้าปีเป็นนายช่างไฟฟ้าชำนาญงาน
ตำแหน่งนายช่างเครื่องส่งสถานี
วิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย พิษณุโลก
นั่งรถไปกับตำรวจก็สารภาพถึงความคับแค้นใจในการก่อเหตุ
เมื่อวานนี้ตำรวจควบคุมตัวไปทำแผนค่ะ
ที่จุดเกิดเหตุในวิมก็รับสารภาพนะ

แล้วก็มาเจอนายเจรวุฒิในภูมิสารัน

ก่อนที่ในวิมจะถูกตำหนิเรื่องย้ายที่เครื่องส่ง
ญาณวิทยุออสซิล ย้ายที่เครื่องส่งสัญญาณวิทยุออสซิล
โดยในวิมบอกว่าไม่ได้ย้ายไปที่ไหน

แต่ในช่างอาวุโสทั้งสองยังคงตำหนิการทำงานค่ะ
โดยหาว่าทำงานทำงานแล้วก็มีแต่ของหาย

ในวิมหยิบปืนที่พกอยู่ในกระเป๋า
ออกมายิงใส่นายจิรวุฒิและนายภูมิสารัน
โดยนายจิรวุฒิล้มลงเสียชีวิตทันที
ส่วนนายภูมิสารันวิ่งเข้าไปหลบในห้องส่งสัญญาณเสียง
ก่อนที่จะถูกตามไปยิงจนเสียชีวิต
จากนั้นค่ะในวิมวิ่งเข้าไปดูในภูมิสารันว่าเสียชีวิตหรือยัง
และระหว่างที่วิ่งออกมาจากห้องส่งสัญญาณค่ะ
เอิญไปเจอในปรุงจันแดงช่างเครื่องส่ง
ที่อยู่ห้องส่งสัญญาณอีกห้องหนึ่ง

ก่อนที่ในปรุงจะวิ่งหนีออกไปขอความช่วยเหลือนะคะ
ส่วนพอสถานีค่ะคาดว่าน่าจะได้ยินเสียงปืน
ก็เลยพยายามปีนหน้าต่างหลบหนีออกมาจากทางด้านหลังของอาคาร
เป็นจังหวะที่ในวิมวิ่งตามหาในสานิท
ก่อนที่จะไปบังเอิญเจอกันด้านข้างอาคาร
จากนั้นทั้งคู่เกิดการต่อสู้กัน

แต่ว่าสุดท้ายในวิมนะคะได้ปืน
ยิงใส่นายสายนิดจนล้มลง

ในวิมค่ะหยิบมีดในกระเป๋าสะพายออกมาแทงซ้ำไปที่ร่างของนายสานิต

จากนั้นในวิมวิ่งขึ้นไปนั่งอยู่ในอาคารเครื่องส่ง
รอมอบตัวกับตำรวจนะคะ

สรุปแล้วนะคะแจ้งสี่ข้อกล่าวหาฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

พกพาอาวุธปืนและยิงปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
หลังจากนี้ค่ะจะควบคุมตัวในวิมไปฝากขังต่อสารพิษณุโลกเช้าวันนี้นะคะ
พนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากเป็นคดีสะเทือนขวัญและเกรงว่าผู้ต้องหาอาจจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานค่ะ